ตำรวจก็ยังคงเร่งติดตามคนร้ายนะครับ
จ้างให้ร่วมกันอุ้มฆ่านางสาวสุภักษรพลไทยสงสาวธอม
ที่มาติดพันธุ์แฟนสาวเพื่อสอบสวนหาเบาะแสจุดทิ้งร่างของผู้เสียหาย
ขณะที่เพื่อนบ้านของผู้เสียหายก็ยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวรู้ตัวว่าจะถูกปองร้ายมา
อนแล้วแต่ไม่คิดว่าจะถูกก่อเหตุจริง ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเผยวินาทีที่นางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์
สาวหล่อนักร้องร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านพุทธมณฑลสายสี่
ขณะขับจักรยานยนต์กลับหอพักที่อยู่ภายในซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยสิบ
แต่ถูกรถกระบะสีดำปาดหน้าจนล้มลง
ก่อนถูกอุ้มขึ้นรถคันดังกล่าวหายตัวไป
จุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านอ้างนะคะว่าเมื่อเกือบหนึ่งเดือนที่แล้วนั้น
มีกลุ่มชายชะกัน สามถึงสี่ คนมาจอดรถรอสาวธอมผู้เคราะห์ร้ายตรงจุดนี้ครับ
และเมื่อสาวธอมที่เป็นผู้เคาะร้ายเดินทางมาถึงนะครับ
ถูกกลุ่มชายชะกันที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ปาดหน้ารถบริเวณจุดเกิดเหตุและนำตัวไปครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุบอกกับทีมข่าว
โดยมีนางสาวกันนิกาหรือดาวเพื่อนสาวคนสนิทอาศัยอยู่ด้วยมาโดยตลอด
และก่อนที่นางสาวสุภักษรจะถูกอุ้มหายไป
มีรถกระบะสีดำคันหนึ่งมาจอดซุ่มดูลาดเหลา สามถึงสี่ วัน
พอสบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุขึ้น
รถมอเตอร์ไซค์ไอ้หญิงมันมาจากตึกโน้นอะมาตรงเนี้ยเขาก็ปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ตรงเนี้ยล้ม ล้มลงเลยไอ้หญิงก็พูดว่า มาทำอะไรหนูหนูทำอะไรผิดหนูผิดหนูไม่ผิดนะทำอะไรหนู มึงไม่ต้องมาเถียงกูกูเป็นเจ้าหน้า

ที่โรงพักแต่ก่อนหน้านี้เขามากันสี่ห้าวันนะ มันสตาร์ทเครื่องอยู่อย่างนี้

ยายก็ว่าหนูว่ารถหนุ่มสาวมาแอบคุยกันหรือเปล่า
ชาวบ้านอีกหนึ่งรายยังบอกกับทีมข่าวว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
ธอมคนนี้มีนิสัยร่าเริงรู้จักทำมาหากิน
โดยเช่าห้องพักอยู่ชั้นสี่คู่กับนางสาวดาวที่ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
ภายหลังรู้ว่านางสาวดาวมีนายตำรวจเลี้ยงดู
ด้วยความกลัวจึงพยายามตีตัวออกห่าง
แต่นางสาวดาวไม่ยอมและยิ่งติดพันธุ์หนักขึ้น
จนเป็นชนวนเหตุถูกอุ้มหายไปในที่สุด
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีนั้น
วันนี้ตำรวจนำตัวนายนิวัฒน์แสงทอง
หรือฉายาโจ๊กดอนชะเอมหนึ่งในทีมอุ้ม

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ซึ่งเป็นรถที่นายนิวัฒน์ใช้เป็นภาษณะ
ในการนำนางสาวสุภักษรมาส่งให้นายสามารถแสงสิน
อีกหนึ่งในทีมสังหารที่บ้านแห่งหนึ่ง
ซอยวาสนาจังหวัดกาญจนบุรี
โดยจุดนี้นายนิวัฒน์อ้างว่ามันทำหน้าที่
แค่พาผู้เสียหายมาส่งเท่านั้น
ขณะที่ตำรวจยืนยันว่าแม้ผู้ก่อเหตุ

แต่ทุกคนต้องถูกดำเนินคดีไม่มีละเว้นอย่างแน่นอน

ช่วยซ่อนเล้นให้ที่พักพิง

ท่านจะต้องถูกดำเนินคดีนะฮะ
ในข้อหาให้ที่พักพิงเนี่ย

อยู่ที่ไหนก็จะจับให้ได้ไม่ต้องกลัว

ตำรวจชุดสืบสวนพบร่างที่คาดว่าจะเป็นศพของนางสาวสุภักษรแล้ว
โดยถูกฝังไว้ในหลุมใกล้เคียงกับรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ภายในตำบลหนองย่าจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมเตรียมส่งศพมาพิสูจน์เอกลักษณ์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งคาดว่าจะรู้ผลในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน